ขับรถจะไปเยี่ยมญาติที่ยะโสธรครับขับออกมาจากราชบุรี
แต่ว่าระหว่างทางมันจะมีบางช่วงที่เป็นถนนเส้นตรงขับได้ยาว
คนขับเป็นคุณปู่อาจจะวูบครับดูสภาพรถ
แล้วในรถนี้มีกันอยู่ห้าชีวิตทั้งผู้ใหญ่และเด็กและวัยรุ่นครับ
สภาพรถพังยับเยินเจ้าหน้าที่ช่วยกันทำงานแข่งกับเวลาเอาเครื่องตัดถ่างมาเพราะใน
รถนี้มีคนติดอยู่ในซากรถสามคนคุณขวัญคุณผู้ชม อีกสองคนเนี่ย เห็นว่าพลเมืองดีมาช่วยได้ก่อนหน้านั้นแล้วติดคาอยู่ในซากนี่
แต่ละคนสภาพคือบาดเจ็บเลือดท่วมเลยครับ
ตำรวจสพทุ่งเขาหลวงรับแจ้งเกิดอุบัติเหตุบริเวณถนนแจ้งสนิท
สายร้อยเอ็ดเสรภูมิครับก่อนถึงแยกไฟแดง
ในพื้นที่อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด
กระบะตอนครึ่งแต่นี่คือยับยู่ยี่มา
แทบจะเป็นก้อนเดียวกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
กระบะคันนี้ไปตกอยู่ข้างทางสภาพพังยับเยินแบบที่เห็น
และนี่คนเจ็บทยอยช่วยออกมาได้ครับ
มีเจ็บสาหัสอยู่สามคนที่ติดอยู่ในรถ
ใช้อุปกรณ์ตัดทางให้การช่วยเหลือ
คนเจ็บสามคนนี้มีเด็กผู้หญิงอายุ
อันนี้หมดสตินะครับอีกหนึ่งคนเป็นวัยรุ่น
อายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ยังไม่แน่ชัด
คนนี้มีอาการพอจะรู้สึกตัว
แต่โต้ตอบอะไรค่อนข้างช้า
อีกหนึ่งคนเป็นคนขับอายุประมาณ
สักเกือบห้าสิบแล้วครับเป็นผู้ชาย
อกจากนี้ที่ผมบอกรถคันนี้มากันห้าชีวิต
คนติดอยู่ในซากรถอีกสองคนนั้น
ได้รับการช่วยเหลือไปก่อนหน้านั้นแล้วเป็นผู้ชายที่นั่งอยู่ข้าง
คนขับครับเป็นวัยรุ่นอายุประมาณ
และอีกหนึ่งคนเป็นเด็กผู้หญิงอายุเจ็ดขวบกว่าครับ
อันนี้คร่าวนะที่ยังไม่สามารถสรุป
ฟันทงอายุได้เพราะเดี๋ยวรอตรวจสอบข้อมูลอย่างเป็นทางการ
อีกครั้งน้องผู้หญิงคุณขวัญคุณผู้ชม
เชื่อไหม กระเด็นออกมาจากรถ
ทำให้รอดพ้นจากไม่ถูกรถบีบอัด
แล้วคนก็มาช่วยส่วนคนที่นั่งข้างคนขับเนี่ย
ตอนที่เกิดอุบัติเหตุเสร็จแล้วเขายังเปิดประตู
และช่วยคนนั้นลงมาได้ก่อนที่เหลือยังติดอยู่ข้างในนะครับ
พลเมืองดีบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาเลี้ยงวัวอยู่แถวทุ่งนาใกล้กันตรงนั้นแหละ
ได้ยินเสียงรถคล้ายกับเสียงยางแตกคงจะมีเสียงดังปั้งอะไรแบบนี้นะครับ
เขาเลยตกใจรีบขี่มอเตอร์ไซค์มาดูครับเห็นกระบะตกอยู่ข้างทาง
แล้วมีเด็กผู้หญิงยืนร้องไห้อยู่ท้ายรถเลยรีบเข้าไปดูเข้าไปช่วย
หลังจากนั้นอุ้ยมีคนอยู่ข้างในอีกสี่เลยนี่นะ
แต่ยังโชคดีว่าคนที่นั่งอยู่ข้างคนขับตำแหน่งนั้นยังเปิดประตูแล้วพาเขาลงมาได้
ส่วนที่เหลือนั้นช่วยเองไม่ได้ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ฟังเพิ่มเติมครับ
เอาที่แรกอย่างนี้เสียงดังตั้มหล่นแล้วส้นต้นไม้แล้วก็ลงไปเลย
มาเลยเห็นแต่เด็กหน่อยอยู่ข้างนอกเขาก็เลยอุ้มมาเด็กหน่อย แมนเขาก็เลยไปไปไอ้ดึงประตูเพื่อนอ้วนออก อันนี้ก็เดินข้างนอก
เห็นเด็กเด็กมีอาการเด็กร้องไห้อย่างเดียวครับแล้วก็มีเลือด
คนในรถเนี่ยร้องบอกว่าช่วยด้วยพี่ช่วยผมหน่อย
คนในรถก็คือตะโกนสุดเสียงยังมีสติก็ขอให้ช่วย
ส่วนน้องคนนี้โอ๊ยขวัญเอ้ยขวัญมาลูก
คนเจ็บครับเบื้องต้นเท่าที่สอบถาม
คนขับรถกระบะคันนี้เป็นคุณปู่นะ
พาลูกพาหลานรวมทั้งหมดบนรถห้าคน
ออกจากราชบุรีจะไปเยี่ยมญาติที่ป่าติ้วยะโสธร
แล้วบางช่วงของถนนอย่างที่บอกว่ามันเป็นระยะวิ่งตรงได้ยาว
แล้วบางทีขับรถมาเพลียสะสมเหนื่อยแดดร้อน
มีง่วงมีหลับอาจจะวูบครับ

รถเลยเสียหลักพุ่งไปฟาดกับต้นไม้ริมทาง
โชคดีนะครับว่าไม่มีใครตายนะแต่ก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกัน
ตอนนี้ส่งตัวถึงมือคุณหมอแล้วเดี๋ยวรอติดตามอาการเพิ่มเติมต่อไป
แล้วก็สาเหตุที่แท้จริงจะรายงานให้ทราบนะครับ
ระมัดระวังด้วยนะครับการเดินทางช่วงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะเห็นแล้วอันตรายจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ

แต่มันเอามาเป็นอุทาหรณ์ให้เราได้ไม่ประมาทข่าว